ขอโทษหนวกหูยาว อัปเดตเรื่อง

ก่อนหน้านี้จ๋าเคยบอกไปว่าคือตัวจ๋าจ๋าก็ทำชีวิตตัวเองให้ดีไปก่อนจ๋า
แล้วคราวนี้ใครจะอยู่ในชีวิตคือเป็นส่วนประกอบเป็นส่วนเติมเต็ม

อย่างที่เคยบอกว่าเขาขอโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเอง
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีเรื่องวุ่นวาย

ซึ่ง จ๋าก็คิดว่าจ๋าทำได้
ตัวเขาถ้าอยากจะพิสูจน์ตัวเองก็ต้องพิสูจน์มันไม่ใช่แค่ตัวจ๋าคนเดียวด้วยก็ยัง มีแบบพ่อแม่เพื่อนอะไรเงี้ยก็ทุกคนเป็นห่วงก็ก็รอดู อืมถือยังถือว่ายังเป็นช่วงที่ให้โอกาสเขาในการพิสูจน์ตัวเองอยู่

ไม่ได้โกหกไม่ได้เลวร้ายอะไรกับเราเลย
เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดมาจาก

มันก็มีผลทำให้เกิดแบบหลาย ๆ เรื่องตามมาค่ะ

คือตัวเขาเองเขาก็ไปจัดการของเขาเรียบร้อยแล้ว

ถ้าเกิดว่าจะอยู่ในชีวิต
มันก็ต้องทำให้แบบชีวิตดีขึ้น

เขาดูจะมีความเป็นไปได้ยังไงไหมคะที่จะสามารถ

อันนั้นเป็นเรื่องที่ต้องดูต่อไปค่ะ

สิ่งที่เขามีดีมากคือความเป็นสุภาพบุรุษนะคะ

ก็จริงๆตั้งแต่ก่อนหน้านี้
ก็ไม่ได้ไม่ได้โฟกัสเรื่องเกี่ยวกับว่า

ได้คุยกับใครค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้ให้อยู่ในสถานะลองใจเขาอยู่ได้
ว่าดูเขาเรียกว่าอะไรอะ
ก็ดูแหละว่าเขาจะดีที่จะอยู่ในชีวิตเราไหมอะค่ะ
สถานะกันไหมคะตอนนี้ โอ้ยังยัง

แต่ว่าเหมือนกับว่ามันไม่ใช่เพิ่งเริ่มต้นรู้จักกันอะ
เป็นคนที่แบบรู้จักกันมาแล้วก็เคยคุยกันมา
แล้วมันก็คือผ่านช่วงที่มันแบบเลวร้ายกันมา
ค่ะ มันก็เป็นช่วงที่แบบเหมือนกับเราลองดูว่าเออมันจะดีมันจะดีแค่ไหนอะไรเงี้ย
เป็นผู้ชายคนเดียวที่เราแบบคุยอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย

พี่จ๋าแล้วตอนมันมีข่าวตอนนู้นเหมือนเราก็กระทบแรงไง
พอเขากลับมาทางคุณพ่อคุณแม่เราอะไรอย่างเงี้ยโอเคกับเขาไหม
จ๋าต้องบอกว่าตอนที่มีข่าวเนี่ย ความจริงคือจ๋า

คราวนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เห็นตั้งแต่ต้น ว่าสิ่งที่เขามีคือเขาเป็นคนที่จริงใจ
เขาเป็นคนที่พยายามจะแก้ไขปัญหามาตลอด
มันไม่ใช่ว่าเขามาไม่ดีกับจ๋าแล้วพ่อแม่จะมาแบบรู้สึกไม่ดี
แต่ว่าสิ่งที่เขาเคลียร์ไปแล้วเนี่ยมันก็เท่ากับว่าอ่าโอเคถ้าถ้าอยากจะเดินต่อไปเนี่ย
ต้องพิสูจน์ตัวเองที่ไม่เกี่ยวกับปัญหาเก่าแล้วเลยอะค่ะ
ว่าเขาอยู่ในชีวิตเราเราจะดีไหม อืม

โอ้โห
เอาเอาเอาแค่เอาแค่วันนี้ให้รอดก่อนใจเย็นนะ แต่เราเราเราก็รู้สึกดี

ยังรู้สึกดีกับเขาอยู่ใช่ไหม เขาเป็นสุภาพ
อย่างที่ว่าต้องพิสูจน์คือเขาต้องพิสูจน์อะไรบ้างอะพี่จ๋าเพราะว่าเอาพี่จ๋าก็พูดว่าเออเขาดี
อะไรเงี้ยแต่ยังต้องพิสูจน์อะไรอีกอะไรเงี้ย
คือคนเราจะอยู่ด้วยกันมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องว่าดีหรือไม่ดี
มันอาจจะมีอีกหลายๆหลืบอะค่ะ ซึ่งซึ่ง ซึ่งตอน

ตัวจ๋าเองพอเจอเรื่องที่มันไม่ดี
มันก็เหมือนกลับมาคิดว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้อะ
ไม่ว่าเราจะไม่ได้ทำมันก็อาจจะเกิดอะไรขึ้นได้
คราวนี้เนี่ยเราก็เลยต้องกลับมาโฟกัสตัวเองหนักๆ
แล้วก็เหมือนกับสร้างตัวเองให้ดีที่สุดก่อน

แต่ว่ามันเป็นเรื่องของชีวิต
จ๋าเองมากกว่าว่าจ๋าโอเคกับการที่จะ มีใครอยู่ข้างๆหรือยัง
หลังจากที่มันแบบเหมือนกับเอ๊ะอะไรยังไงมา
ก็อยากจะใช้เวลากับตัวเองกับครอบครัว แต่ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้จากหรือแบบไม่ได้แบบ ไม่ได้
ปิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อืม คนอื่นมีเข้ามาบ้างไหมคะนอกจาก ไม่มีอะค่ะ อืมไม่ไม่ไม่มี
ก็ทุกอย่างพอมันผ่านพ้นไปแล้วมันก็พิสูจน์ตัวมันเองแล้วอะ
มันก็ทำให้เราแบบไม่ได้จิตตก
ก็เท่ากับว่าพี่ก็เปิดโอกาสให้แบบคนอื่นเข้ามาจีบเราได้ เหมือนกันใช่ไหมคะ ได้ด้วยไม่

ตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้คิดนะไม่ได้คิดอะไรเลยอะคือ
เป็นวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้คิดเรื่องความรัก
อันนี้อันนี้จริงๆนะไม่ได้แบบไม่ได้สร้างภาพนะคือถ้ามีรักแล้วดีก็มี
แต่ถ้ามีแล้วไม่ดีก็รักตัวเอง ค่ะอืมจบสวยนะ สวย